โจโหดลุมกระทืบไล่ตีแขนขาหักโอ้โห

ก็ข่าวนี้มันมาจากคำพูดนี้แหละ

มึงเก๋านักเหรอผมบอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าข่าวนี้สาหัส

มึงสดนักเหรอผู้ชายคนนี้ถูกถามด้วยวัยรุ่นสามคนแล้วตียับแบบนี้เลย

โหอย่างนี้เลยนะ
ตะดีอย่างนี้เลยอ่ะ

โอ้คุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเป็นพยาน

คันแรกเนี่ยเขาไปก่อนแต่คันสองเหมือนกับซวยหนักกว่าคันแรก นี่นี่
หมวกกันน็อกทั้งไม้เบสบอลอะพี่เบิร์

ดูมันดิดูมันโอ้โห คุณผู้ชม

เออเนี่ยครับโอ้มันกระทืบซะ

เดี๋ยวไอ้ดูอีกจังหวะต่อตอนที่จะไป

ล้อรถจักรยานยนต์มันทับหัวไอ้น้องคนเจ็บไปแล้วนะ เอาทับ
ทับ เออทีมข่าวนะครับพอมีข่าวนี้ก็ไปคุย จงใจเหรอ

นะครับเป็นวัยรุ่นซอยลงหมู แถวนั้นน่ะไอ้เบิร์ตทำไมทำแบบ
นี้วะเสียชื่อ ทั้งจังหวะที่ทั้งหมดเข้ามาทำร้ายก็ถามว่าถามเขานะถาม พี่คนเจ็บอย่างที่ ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ดอมกับน้ำแข็งตกใจอะ มึงสดนักเหรอ มึงสดนักเหรอนะครับ

เรามีภาพหลักฐานหมดไม่ต้องเถียงเลยนะไอ้เบิร์ต

ไหนบอกไม่เคยมีปัญหา ทำไมอะพี่วันชัย
ไม่มีปัญหาอะไรแต่จะมีก็แต่อะไร
ไอ้เบิร์ตเนี่ยมันไม่ชอบหน้าพี่วันชัยเขา อ่า

ไม่ชอบหน้าแต่ว่าอันนี้เขาเขา

เบิร์ตมันชอบทำตัวกลาง นะครับ

นะครับแล้วดูจากการลุมทำร้ายเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะฟังหน่อย

ตอนนั้นเราไม่รู้สึกตัว

รถขึ้นบนหัวได้ขยมจะจะนี่ผมเลย

คดีให้หน่อยครับ เบื้องต้นตำรวจสนคลองตันนะครับจะสอบนะครับ

เชิญพี่วัญชัยมาสอบด้วยแล้วก็อยู่ระหว่าง

ตู้ไอ้เบิร์ตเนี่ยมาสอบปากคำจะดำเนินคดีด้วยครับ
เอาทำคดีให้ดีเรื่องนี้มีคนจับตาดูเยอะครับ

แล้วเมื่อกี้อะไรนะวัญชัยบอกเป็นพวกมีอิทธิพลนะใช่ไหม